โอ๊ยมันกี่โมงกี่ยามแล้วยังไม่มาทำงานอีก
ไม่มีคนเฝ้าร้านเลยฉันหิว

ฉันจะร้องไห้แล้วนะ
ลาลาลาลาลา
เอ๊ะ

เสียงไล่เมื่อกี้เหมือนไล่หมาเลยนะ

เฮ้ย มี เอ เลี่ยนใน ท้องเอเลี่ยนเจ๊เจ๊เจ๊ เออ แหวก อืม ระเบิด ขอ กินหน่อยมืออะไรเนี่ย โอ้ย

เจ๊ก็ไปซื้อหากินดิ เจ๊ ใช่ ผสม กินกันแล้วเนี่ย เออ

ระเบิดพี่บอลจะมาเทอย่างนี้ไม่ได้นะ

ก็เพราะฉันกินกันมาแล้วซื้อฉัน ซื้อมากินใช่ เนี่ยซื้อ

หิวหิวหิวหิว

ถามเจ๊เนี่ยว่านั้นเขาหิวหรือว่าเขาจะแปลงร่าง
ได้เจ๊หิวหรือจะแปลงร่าง

เข้าทรงมั้ง พ่อมาเข้ามั้งทุย
เจ๊มีปัญหาอะไรนักหนา ใช่
ไม่ได้มีปัญหาแต่รอกินข้าวอยู่แล้ว

แต่แซนด์วิชที่ฉันฉันอยากจะให้เจ๊กิน

และตอนเนี้ย เจ๊คงไม่กินแล้วแหละ

ไม่เอาหรอกถ้าเจ๊ไปซื้อเองอะมันก็แห้งดิ

แซนด์วิช

ไปหากินเองแล้วกัน เฮ้ย

ก็เลยได้รสหมูหยองมา เนี่ย
รถธรรมชาติมีทั่วไปอะเจ๊
รสธรรมชาติอีกอ๋อ อยากกินน่ะ เจ๊ นี่เลยถ้าอยากกินนะเจ๊ไปซื้อเลยที่เจ็ดสิบเอ็ด เซเว่นอีเลฟเว่น อะไรเจ็ดสิบเอ็ด แล้วแซนด์วิช

แซนด์วิชครัวซองหมูหยองน้ำสลัด ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้า เฟซบุ๊ก แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคาและกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้องก็รอลุ้น gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาทมีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทป
แข่งขันนักช็อปคนต่อไปของเราวันนี้บอกได้เลยค่ะว่าสดใสมากน่ารักมากแต่ว่าจะช้อปปิ้งเก่งมากหรือเปล่าไม่รู้ค่ะไปพบกับเขาคนนี้กันเลยคุณหลิวอาจาริยา สวัสดีค่ะ สวย ฮะ นี่ไงพอคนสวย
สวยทุกอย่างก็เลยช็อตไปหมดเลย วันนี้โลกของเรา
เป็นสีชมพูทั้งคู่เลยอะ แน่นอนแต่ว่าหลิวไม่เท่าพี่เป๊กนะ คือหมาย
ถึงว่าตีนกาไม่เท่าพี่หรอ อ๋อ ทำไมอะทำไมพี่ถึงโลกหัวใจเขียวสีชมพูกว่าหนูแล้วทำไมหรอ ไม่ใช่สีโลกสีชมพู คนกำลังจะแต่งงานก็แบบเนี้ยค่ะอ๋อตั้งแต่ผู้ชายขอ
กลับมาดูแล้วเขาไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเลย

มีเพลงใหม่ค่ะ ใช่ค่ะ สายค่ะ กับวงส กายพาร์ท ชื่อเพลงอะไรนะคะ

เพราะว่าชอบแบบชอบช้อปปิ้งแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างนี้
วันนี้โหมดการช้อปปิ้งของเราจะหลากหลายสักนิดนึงค่ะหลิวคะ
แต่ว่าถ้าเกิดหลิวทำได้แปดข้อติดกันรับไปเลยค่ะหนึ่งแสนบาท
กติกาง่ายคือผู้แข่งขันนักช็อป
ตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่า
ของทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
โดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้น
ตอบได้ครบแปดข้อก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลยหนึ่งแสนบาท
แต่เราจะไม่ปล่อยให้คุณเหงาอยู่คนเดียวอย่างเดียวได้
เพราะเราจะมีผู้ช่วยให้คุณ
ผู้ช่วยของเราจะอยู่กับคุณตลอดการแข่งขัน
ปรึกษาได้ขอความเห็นได้แต่ไม่สามารถตอบแทนคุณได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคากับของที่คุณเคยผ่านตา
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่
และจะไม่ให้หลิวเดินทางคนเดียวพี่มีผู้ช่วยที่แสนน่ารัก
ที่จะพร้อมช้อปปิ้งเคียงคู่ไปกับหลิวเลยค่ะ
ขอต้อนรับผู้ช่วยที่แสนน่ารักของเราค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดี ครับ สวัส ดีคร สวัสดีค่ะ

นักร้องสาวหุ่นเซ็กซี่เสียงขยี้ใจท่านผู้ฟัง

ขาวสวยหมวยเซ็กสเปคพี่

อันนั้นสะโพกดอกไม้ไหวบ้านท้ายดินระเบิด

ถามเลยค่ะว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
เดี๋ยวโทรกลับไปด่าด้วย ด่าเรื่องอะไรกัน
ผมต้องลางานเนี่ยพรุ่งนี้ผมต้องลางาน
มึงจะลาทำไมวะ น้าโทรไปคุยเลย
ผู้จัดการผมมันรับงานซ้อน อ๋อรับสองงานซ้อนเลยเหรอ
ซ้อนมอเตอร์ไซค์อะดิ นี่ขี่
รีบมาสิ รีบก็ มาพูดอะไรตลก
คนกำลังเครียดยิ่งฝันไม่ดีอยู่

จะให้พี่ทำนายหรือเปล่า พี่เป็นหมอไง
ไม่ใช่หมอหรอกแต่ว่าเรียนมา

ขอดูอย่ามาคุยโชว์พี่

แม่คนเรามันต้องมีศาสตร์และศิลป์

นักคอมอยู่ว่างๆคุยโทรศัพท์เนี่ย เอาอีกแล้วผู้จัดการผมสามคิวเลยบ้าเปล่าวะ ทำไมอะ
คิวเลยอะ งาน เยอะอุ้ยนี่ มึง รับงาน
บ้าอะไรอย่างงี้สามคิวใครจะวิ่งได้ เฮ้ย หนังเหรอ ขนทรายขนทรายเนี่ย ไม่ต้องรับไปได้ ไป รับไปหกคิวด้วยพันสอง ขนทรายอย่าเอาเลย ขนทรายก็เห็นหน้าพี่เหมือนบุ้งกี ใช่ ไอ้นุ้ยทำไมให้ เกิดวันอะไรกันเกิดวันอะไรกัน วันจันทร์อันสมควรเป็นนวลสี ผมเกิดวันจันทร์

คนที่เกิดวันจันทร์นั้นพิกล แต่ เฮ้ย

มีบุญกุศลสะท้อนตอนบั้นปลาย พออายุสามสิบห้า
จูตบลาหูอมแฮกแบกกระถางตกที่นั่งเก๋าเจ้ง

ฟรีไม่ดีเลย เฮ้ย ปะโธ่ น่าใจหายใจครับผมลืมไป นครเกิดวันพุธ อ่า

คนที่เกิดวันพุธผุดผ่องเหมือนทองท่า

เกิดวันนี้ดีพออายุสี่สิบห้าชะตาจู่

ตกลาหูอมแฮกแบกกระถาง

ไปทางไหนคนจะแห่ขึ้นคานหาม ว้า
จะอยู่ปราสาทแทนบ้านสง่างาม
ทั้งข้าวน้ำคนจะป้อนนอนสบาย

ไม่เกี่ยวอะไร

เอาดีๆเวลาข้ามมันมีที่ไหนเล่าพี่ช่วย

คือเมื่อคืนนี้ผมฝันไม่ดีครับพี่

ฝันว่าขึ้นเครื่องบินนี่ฝันดีนะชีวิตจะขึ้นอยู่ที่สูง

เครื่องบินตก แสดงว่ามีศัตรูคอยฉุดรั้งเรา ครับ

ศัตรูเรายังไม่หมดไปบอลเอ้ย

คนทิ่มแทงเราข้างหลัง แต่ตอมันโผล่ ครับ ตอมันผูก แสดงว่าไอ้ศัตรูคนนั้น
ทำอะไรเราไม่ได้ แต่ในน้ำอะผมเจอจระเข้ด้วย แสดงว่าไป
ติดสินบนอะไรใครเข้าไว้ ไปแก้ ซะนะ เออไม่ยอมปล่อย แต่จระเข้
ไม่มีฟัน ใช่ครับ ไอ้เข้ไม่มีฟัน แล้วมันมางับเราไหม

ผมวิ่งผมวิ่งเข้ามาบนฝั่งครับ พี่ ใช่ครับ จะมาเจอเสือ หนี ทันใช่ไหม เอาหนีทันก็รอดนะสิ นี่ไงเขาบอกแล้วไงคำบังเพยเขาบอกหนีจระเข้ปะเสือ เฮ้ยเขามีหนีเสือป่าจระเข้ อ้าวแล้ว
ทำไมไม่เจอเสือก่อนเลย เออ ไอ้แค่ก่อนทำไมเล่า เออมึงต้องเจอไอ้เสือก่อนไอ้

ผมวิ่งหนีเสือไปเจอรถมอเตอร์ไซค์

ใช่ครับสิบล้อครับผมไม่ใช่สิบล้

มันหายไปกี่ล้อหายสิบล้อเลยเหรอ หายไป

ผมฮะ ในฝัน เฮ้ยแล้วเราเป็นอะไรบ้าง

ฝันว่าตาย ก็คือไม่ตายน้องชายเอ้ยครับ

เฮ้ย ฝันร้ายกับกลายเป็นดีฝันว่าตายไม่ตาย รอด
แต่ว่าที่ผมซ้อนมาเป็นพี่ขับ
แล้วพี่เป็นไงวะบอล

ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็ตาย

โอ้มึงยังห่วงรับงานอีกเลยไม่ต้องรับแล้ว
เมื่อเนี่ยปลืนนี้มีงานเหวี่ยงนะเนี่ย
เอ้าเหวี่ยงอะไรอะเหวี่ยงแห ใช่

เดี๋ยวมีงานให้ไปโชว์ตัวแถวร้านศรีนครินทร์
เฮ้ย ราศีนครินทร์

คิงปาร์คโรงแรม ฮะ ก็ใช่ เออแล้วเรา สิ

อยากให้ผู้หญิง ทั้งโลกเป็นแบบนี้ ใครนะ

ข่าวฆ่าข่มขืนจะได้ไม่มี

ก็มาหาเฉยๆนี่แหละค่ะ

ใช่ ไม่ใช่งูธรรมดา

งูสัตว์เลี้ยงโสกา
แมวเศร้าแมวเศร้า

เอา แล้ว จริง ป่ะคะ งูจะรัดงูจะรัดจะเจอเนื้อคู่

ไม่ไม่น่ากลัว เฮ้ย นมนม โอ้โห เดี๋ยว นี่มึงมีลูกแล้วปะเนี่ย
ทำไมคะ หัวนมดำมากเลย อุ้ย เฮ้ยไอ้เขาไอ้เขาปิดไว้

ลูกค้าคนแรกของร้านเราในวันนี้ไม่ธรรมดาจริงครับ
ไม่รู้ว่าแกงป่วนและพี่หนุ่ยจะทำนายฝันให้เธออย่างไร
ช่วงหน้ามาชมกันต่อครับ